อบตมหาสนุก
เมื่อนักรบเสียงดีแห่งแดนใต้
มาเยือนจังหวัดอุทัยธานี

ที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำมีด

งานนี้มีแต่หากับฮา

โอ้ย

ผมก็กะว่าจะเป็นสปาร์ตาคัส

เป็นสปาร์ตาเฮสปาร์ตาเฮ

ในภารกิจแบกไผ่ลิดก้านสานเปล
ไปดูสิว่าพี่สนจะช่วยผ่อนแรงชาวบ้าน

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะจ๊ะ